ปั๊วความสวยความสาวต้องสองสาวพี่น้องคู่นี้เลยค่ะ

ผู้ชมแล้วเกรทคือร้องเพลงหนักกว่าแกนอีก

พี่สาวจะมาแย่งงานน้องสาวหรือเปล่า

แต่ว่าแกรนชัดเจนว่าเป็นคุณอ้วนเด่นคุณ
หวานขนาดนี้ก็เลยต้องเมาส์มอยกันซะหน่อยว่า
คู่นี้เขายังไงการผ่านไม่ผ่าน
ไปฟังสองสาวเมาส์มอยตามสไตล์พี่แจ๊กกะรีนเลยค่ะ

เป็นแบบร้องเพลงเต้นแสดงอะไรอย่างนี้มาด้วยกัน

ใช่ค่ะ
ไปไหนจากวิกหมอชิด ไม่ไปจ้า

ของเราก็เฉยเรื่อย ก็เขามีความรักเราก็ ห่อเหี่ยวกันไป
มันไม่ห่อเหี่ยวหรอกเราอะก็เขาน่ารักเขาก็คบกันแล้วก็เป็นห่วงเป็นใยกันอย่างนี้ก็น่ารักดีค่ะ
โอเค ใช่ใช่ ตอนนี้เราไม่ห่วงน้องสาวเราห่วงเขาละ เขาคือผู้ชายอะเราห่วงเขา เราก็ไม่ต้องห่วงน้องสาวเราแล้ว ผ่านไหมผ่านไหม
ทำไมอะ ผ่านไหมผ่านไหม เย้ ไม่มีปัญหาดราม่า สำหรับคู่พี่น้องคู่ นี้อย่าง แน่นอนนะคะพี่ สาวอนุมัติแล้วปิ้งผ่าน ค่ะ โอ้ ค่ะ อืม ปิ้ง
ฉันชอบตรงที่แกนพยายามถามพี่ว่าผ่านไม่ผ่านไม่ตลอดนะคะ สุดท้ายก็ผ่านนะคะ